ต่อกันที่สาวปูประยากันบ้างดีกว่า
แต่ความสัมพันธ์กับคุณชมพู่อารยายังคงเหนียวแน่นหนึบ
ใช่แล้วเพราะว่าล่าสุดอดีตว่าที่สะพ้ายเล็กบ้านรังศรีพิพัฒน์

ก็ยังคงเดินทางไปทำบุญร่วมกับพี่สาวสุดซีอย่างชมพู่อารยา
พร้อมกับครอบครัวของอดีตหวานใจอยู่เลยค่ะ
ปรากฏตัวของนางเอกรุ่นน้องปูประยา
ในภาพร่วมเฟรมทำบุญวันคล้ายวันเกิด
ของนักแสดงสาวรุ่นพี่สุดซีชมพู่อารยา
พร้อมกับครอบครัวของอดีตแฟนนุ่มโน้ตวิเศษ

กับลูกชายคนเล็กแห่งบ้านรังศรีสิงพิพัฒน์
แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับความสัมพันธ์อื่นใด
กับคนในครอบครัวของโน้ตเลยแม้แต่น้อย

ตั้งใจไปร่วมงานบุญวันเกิดพี่สาวคนสนิท
เพราะมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอมา
เช่นเดียวกับครอบครัวของอดีตแฟนนุ่ม
ซึ่งแม้เธอจะเลิกรากับโน้ตวิเศษแล้ว

อย่างนาวินต้าตามขายขนมจีบว่า

ปูจะเป็นยังไงปูก็นับถือพี่เขาเป็นพี่แล้วก็อย่างที่บอกปูชื่นชมพี่เขาในหลายๆเรื่องและในวิธีคิดและการใช้ชีวิตของเขาและในการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาก็คุยกับคุณแม่โดยตลอดอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เป็นข่าวเพียงแต่ว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ปูถึงได้ไม่ค่อยอยากพูดถึงสักเท่าไหร่เพราะเกรงใจปูก็เคารพและนับถือครอบครัวเขามากค่ะ นาวินต้าก็เห็นพี่ต้าชี้แจงแล้ว พี่นาวินต้านิดนึง

ว่าคนเข้าใจว่าคนทัศนคติคล้ายกัน

จะหันมาคบกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราเคยเจอกันที่งานวิ่งที่ชะอำ

แต่นอกเหนือจากนั้นไม่ไม่เคยไปวิ่งด้วยกันค่ะ
ขอย้ำว่าคงไม่มีโอกาสพัฒนาด้วยค่ะ

หัวใจคนอื่นเอาไว้ก่อน
ตรองจริงต้องบอกเลยว่าถึงแม้อะไรบางอย่างจะเปลี่ยนไป
แต่ว่าความสัมพันธ์พี่น้องความรู้สึกสนิทใจ
ความรู้สึกดีมันก็ยังคงมียังคงหลงเหลือไว้ได้
ใช่แล้วต้องบอกนะว่าสวยแบบคุณปูปรายา

สวยแบบนี้นะคุณนะ รอเช็ดกันเลยค่ะคุณค่ะ